คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ยาเสพติดยาบ้าเก้าสิบเมตรใช่ไหม
มาต่อกันหน่อยยาบ้าเกือบสิบห้าล้านเมตร
อันนี้ถือว่าเป็น เป็นล็อตใหญ่ ถูกต้องค่ะ เป็นข่าวใหญ่เลยของพันเอกจลอโบนะคะ ล็อต มโหฬารมากๆ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยรองผบตรก็นั่งโต๊ะแถลงผลการจับกลุ่มเองเลยนะคะ
โดยตำรวจภูทรภาคห้าพร้อมทหารกองทัพภาคที่สามและปปสภาคห้า
ก็ได้ร่วมตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่เกือบ สิบห้า ล้านเมตรนะคะ
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองราย รวมถึงมีรถยนต์อีกสองคันนะคะ
สกัดจับได้ที่ด่านตรวจปูแกงที่อำเภอพาน
มีพันตำรวจเอกพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้แถลงผลการจับกลุ่มในครั้งนี้นะคะ
โดยผู้ต้องหาก็รับสารภาพค่ะว่าได้รับเงินค่าจ้างคนละหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ไปขนยาบ้าจำนวนมหมามาจากชายแดนทางภาคเหนือ
จะส่งไปให้เครือขายยาเสพติดที่พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็เคยลักลอบทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะ
รอบนี้ที่ทำเนี่ยเป็นรอบที่สองแต่สุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ
ถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ซะก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการขยายผลไปยึดทรัพย์สินของผู้ต้องหา

ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เอ่ยรถจักรยานยนต์แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ
โดยผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ถูกจับได้เนี่ย
ถูกแจ้งข้อกล่าวหามีความผิด
ฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง

ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ
รองพบตรก็เปิดเผยว่ายาเสพติดชุดนี้เนี่ย
เป็นของกลุ่มว้านำโดยพันเอกจลอโบ
เป้าหมายก็คือจะขนเข้าไปยังจังหวัดในตอนกลางของประเทศ
เพื่อรอที่จะส่งไปยังภาคใต้แล้วก็นำออกต่างประเทศ
ตั้งใจว่าจะมีการลักลอบขนออกไปเนี่ย
ช่วงที่มีการถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลกคุณ
นะครับก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่มากนะครับ
เพราะว่าเกี่ยวยงกับเรื่องของหลายคดีด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคดีจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ยาไอซ์แปดร้อยกว่ากิโลกรัมนะครับ
ที่มีทนายความสองคนเกี่ยวข้อง
แล้วก็เรื่องของการ ลอบสังหารกำนันตำบลปด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นล็อตยาเสพติดล็อตใหญ่ตำรวจบอกแบบนี้
ช่วงนี้ที่จับจับได้แล้วก็เห็นว่าขนยาเสพติดล็อตใหญ่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามที่จะปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด
ทำให้ยาเสพติดไม่สามารถที่จะขนถ่ายได้
ตอนนี้พอเครือข่ายเขาจะขนทีเขาเลยขนเยอะ
แต่ท้ายที่สุดก็จะถูกจับล็อตใหญ่แบบนี้แหละนะครับ